เรื่องราวของซีอุยครับหลังจากนี้ก็จะกลายเป็นตำนานตลอดไปเพียงแค่เรื่องของสิ่งที่เราจะพูดถึงแต่ว่าเราจะไม่มีร่างของซีอุยไปจัดแสดงให้เราดูอีกต่อไปแล้วนะครับ
เมื่อวานนี้มีการชาปนกิจร่างของซีอุยเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็โดยทางด้านของกรมราชทัณฑ์ได้มีการนำร่างออกมาทำพิธีนะครับ
คือเมื่อวานนี้เนี่ยตั้งแต่เจ็ดโมงเลย มีการเคลื่อนร่างของซีอุยแซ่อึ้งนะฮะออกมาจากแท่นจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์นิติเวชโรงพยาบาลศิริราช
ย้ายไปลงในโลงสีขาวแล้วก็ลำเลียงขึ้นรถของมูลนิธิไปที่วัดบางแพรกใต้จังหวัดนนทบุรีไปประกอบพิธีชาปนกิจศพให้มันถูกต้องนะฮะ
ไม่ได้มีคนไม่ได้เป็นคนผิดจริงเนี่ยขอให้เขาได้ออกมาจากตู้กระจกไม่น่าเชื่อเขาบอกว่าหกเดือนให้หลังก็มีหนังสือแจ้งมา
จากโรงพยาบาลสิริราชบอกว่าจะมีการนำร่างของซีอุยออกมาเผาแล้ว
ก็ถือเป็นการปลดปล่อยดวงวิญญาณให้กับซีอุยโดยเชื่อว่า
มันก็เป็นเหมือนกับชาวทัพสแก่ส่วนใหญ่ที่ก็มีความเชื่อว่า
จริงแล้วเนี่ยซีอุยก็เป็นคนดีนะก็ไม่ได้ตามที่ถูกกล่าวหาหรือว่าลงโทษอะไรนะครับ
คือมีอีกคนนึงที่เขาไปร่วมงานคุณผู้ชมถ้าจำได้
แต่ก่อนเนี่ยเคยมีภาพยนตร์ เนี่ยคนนี้รับบทเป็นซีอุย
คนนี้คือคุณเทิดพรมโนภัยบูลเขาเป็นนักแสดงก็รับบทเป็นซีอุย
ปีสองพันห้ามร้อยยี่สิบเจ็ดนะฮะเขาก็ไปร่วมงานด้วย
คุณเทิดพรบอกว่าตั้งใจมาตั้งใจมาจริง
ถามว่ามาทำไมเขาบอกว่าอยากจะมาขอบคุณ อยากจะมาขอบคุณซีอุย เพราะว่าถือว่าซีอุยมีบุญคุณต่อ
ของเขากับการเป็นนักแสดงทำให้เขามีชื่อเสียงทำให้เขามีงานมีเงิน
ดีใจที่หลังจากนี้ไปประวัติของซีอุยจะมีการพูดถึงใหม่เข้าใจใหม่
ในแง่ที่มันดีขึ้น จากแต่ก่อนไป ฟังเสียงของคุณเทิด พรครับว่า ไม่รู้จริงหรืออเมริกา
ขอบคุณที่ให้ที่ผมให้ชื่อผมและให้ประวัติของคุณ
ทำให้คนรู้จักผมมากขึ้น ก็ขอให้เขาไปดีครับ
ถ้ายังเขายังติดต่อหรือเขายังสื่อสารได้อยู่ อยากได้อะไร
มาบอกผมผมจะทำให้ทุกอย่างครับ
คุณเทิดพรไปที่จดจำพวกเราในวัยเด็กนะ
แต่จำภาพคนนี้เป็นนักแสดงซีอุยนะ จำ
แล้วก็กลัวด้วยนะเดี๋ยวจะมากินตรงกินตับอะไรแบบนี้นะเออนะฮะ
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกนรัฐเสวตนันนะฮะอธิบดีกรมราชธรรมนะครับ
เมื่อวานท่านก็เป็นประธานในพิธีประชุมเพลิงซีอุยด้วย
แล้วก็ย้ำบอกว่ากระดูกของซีอุยเนี่ย
เก็บไว้ที่วัดบางแพรกใต้จะไม่ให้ชาวบ้านนำกลับไปที่ทัพสแก่
เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปสร้างสารอะไรให้คนไปกราบไห้มันผิดวัตถุประสงค์
เพราะซีอุยไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเขาเป็นอดีตนักโทษประหารชีวิต
ก็แค่นั้น ก็แค่นั้นนะฮะอย่าเอากลับไปทำอะไรแบบนั้นเลยนะครับ
หลังเสร็จสิ้นพิธีชาปนกิจศพนะชาวบ้านก็แน่เอาซะหน่อยแล้วกัน
รถคันไหนล่ะบรรทุกร่างมาเนี่ย
นี่ก็เป็นรถคันนี้ฮะเป็นรถร่วมกับตันอยู่
นะฮะทะเบียนต่อเต่าถอถุงเจ็ดหกเจ็ดหกกรุงเทพมหานคร
เคลื่อนย้ายร่างของซีอุยจากโรงพยาบาลสิริราชมาประกอบพิธีที่วัดบางแพรกใต้
รวมทั้งคนก็เออเขาเกิดวันไหนเดือนไหนพศอะไรก็มา เอาไปซื้อลอตเตอรี่กัน
ล่าสุดเราเช็คดูตามแผงไอ้เลขทะเบียนรถเนี่ยหมดเกลี้ยงแล้วนะ

เออใครหาเจอช่วยส่งไลน์มาบอกกันหน่อยแล้วกัน

เขาคิดว่าเออซีอุยอาจจะให้โชคก็ได้เพราะว่าเขาก็ได้ความยุติธรรมคืนไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ
ถ้านับจนถึงอายุตอนนี้วันนี้ถ้ามีชีวิตอยู่เก้าสิบเก้าปีนะ

นะฮะก็เป็นอันจบสิ้นของเรื่องของซีอุยไปนะครับ
ได้รับความยุติธรรมคืนกลับไป นะคะอืม